สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยสองพบศพหญิงสาวลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
ใกล้กับท่ามเรือวัดเฉลิมพระเกียรติสภาพศพขึ้นอืดมือพาดอก
สวมเสื้อแขนกุดสีฟ้ากระโปรงสีดำสวมแหวนลงยาสลักสกุลรามเดชะ
แพทย์ชนสูตรพบมีบาดแผลถูกแทงสามแผลเลือดตกใน
ตำรวจแกะมรอยจากแหวนจึงทราบว่าผู้ตายคือนวลชวีสุยานเศรษฐกร
พยาบาลสถานพยาบาลโรงงานยาสูบและเป็นภรรยาของนายแพทย์อาทิตย์
สุยานเศรษฐกรแพทย์โรงพยาบาลรถไฟที่สำคัญไดอารี่ของเธอ
ทำให้ตำรวจพอรู้ตัวผู้ต้องสงสัย
สิบสี่กันยายนหมออาทิตย์ถูกเชิญตัวไปสอบสวน
โดยจอมพลสลิดธนรัฐนายกรัฐมนตรีและอธิบดีกรมตำรวจ
หมออาทิตย์ให้การปฏิเสธแต่การสืบสวนยังคงดำเนินต่อไป
กระทั่งทราบว่าหมออาทิตย์มีเพื่อนสนิทชื่อชูยศและสุขสม
ขณะตำรวจอีกชุดตรวจสอบบนสะพานนนทบุรีต่อมาถูกเรียกว่าสะพานนวลชวี
พบรอยเลือดแสดงถึงการเอาศพมาไว้ตรงจุดนั้น
ยี่สิบกันยายนตำรวจบุกค้นบ้านของชูยศ
ในสวนบางบำรุธนบุรีพบรอยเลือดที่พื้นบันได
พื้นห้องครัวและบนเตียง
อีกเจ็ดวันต่อมาชูยศเข้ามอบตัวอีกหนึ่งเดือนถัดมา
มงคลที่บ้านติดกับชูยศถูกจับจากคำให้การของพยานหลายปาก
ตำรวจเชื่อว่าหมออาทิตย์มีส่วนเกี่ยวข้องในการฆาตกรรมนวลชวี
จากนั้นไม่นานผู้ก่อเหตุทั้งหมดถูกจับกลุ่ม
การสังหารนวลชวีมีการวางแผนก่อนเกิดเหตุหนึ่งเดือน
เริ่มจากหมออาทิตย์ปรึกษาชูยศว่าต้องการกำจัดนวลชวีให้พ้นทาง
โดยมีค่าตอบแทนให้สมกับความเสี่ยงจากนั้นชูยศติดต่อทีมฆ่าแล้ววางแผนลงมือ
สิบกันยายนหมออาทิตย์นัดพบนวลชวีก่อนพาไปที่สวนบางบำรุโดยทีมฆ่ารออยู่แล้ว
เมื่อไปถึงหมออาทิตย์พานวลชวีไปที่บ้านของชูยศเข้าไปที่ห้องครัวพอนวลชวีเผลอ
หมออาทิตย์โปะยาสลบเมื่อเธอหมดสติกลุ่มคนร้ายที่ซ่อนก็ปรากฏตัว
มงคลใช้มีดปลายแหลมแทงเธอก่อนนำร่างใส่ท้ายรถบรรทุกขับมุ่งหน้าไปทางสะพานพระรามหก
แล้วนำศพของนวลชวีทิ้งจากสะพานนนทบุรีลงแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนแยกย้าย
สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสาม ศาลพิพากษาประหารชีวิตหมออาทิตย์จำคุกตลอดชีวิตมงคลส่วนที่เหลือไม่มีหลักฐานพ้นผิด
ต่อมาหมออาทิตย์ได้รับการอภัยโทษและลดโทษอีกหลายครั้งกระทั่งพ้นโทษเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หลังได้รับอิสรภาพไม่นานหมออาทิตย์ก็เสียชีวิตเรื่องราวที่เกิดขึ้นกลายเป็นตำนาน